เอามาดูความคืบหน้าคดีองค์ชายจุ้ยนี่เป็นฉายาของเขานะคะ
เขาเป็นผู้ชายลักษณะมีอาการประสาทหลอนนิดนิดเนี่ยนะคะวันเกิดเกิดเหตุเนี่ย
เขาใช้มีดค่ะไปแทงพ่อค้าขายกระเพาะปลาในชุมชนตากศิลป
พื้นที่กรุงเทพมหานครย้อนกลับไปเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสาม
กันยายนที่ผ่านมาตำรวจใช้เวลา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามวันเท่านั้นควบคุมตัวเขาไว้ได้นะคะ
และเมื่อวานนี้หลังจากควบคุมตัวเอาตัวองค์ชายจุ้ยเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพชาวบ้านในชุมชนค่ะ
ไปยืนรอดูไปยืนรอด่าซึ่งตำรวจก็ต้องไปใช้กำลังคุ้มกันนะนะ
ประมาณสามสิบนายนะคะทั้งจากสนบางยี่เรือสนตลาดพลู
และสนบุภารามค่ะองค์ชายจุ้ยชื่อจริงเขานะคะ
นายภูมิพัฒน์พาธีรัฐอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะเป็นผู้ต้องหาฆ่านายวีรศักดิ์ทองมาก
อายุสามสิบเก้าปี เมื่อวานนี้เอาตัวไปทำแผนที่ชุมชนตากสินจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เนื่องจากเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมก็เลยต้องใช้กำลังตำรวจเนี่ย
ประมาณสามสิบนายนะคะซึ่งในช่วงของการทำแผนนะคะ
เขาก็จะต้องพูดไปด้วยตำรวจก็จะต้องถามไปด้วย
ในช่วงของการทำแผนองค์ชายจุ้ยเขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ไปดูจุดทำแผนหลักหลักค่ะก็เป็นจุดที่องค์ชายจุ้ยเขาให้การว่า
ไปเจอกับนายเวียรศักดิ์ผู้ตายโดยบังเอิญก่อนที่หน้าบ้านพักของนายเวียรศักดิ์
ช่วงนั้นมีปัญหาปากเสียงกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือนะ
แยกย้ายกันไปค่ะจากนั้นตัวเขาเองกลับไปกินข้าว
แล้วกลับเข้ามาที่ที่ชุมชนเพื่อที่จะมาหาที่นอนแต่ช่วงกลับมาเนี่ย
เจอนายวีรศักดิ์ผู้ตายอีกครับมีปากเสียงกันอีก
คราวนี้ถูกนายเวียรศักดิ์ผู้ตายตบบ้องหูโอ้โห
เกิดอารมณ์อารมณ์ขึ้นละมาละตอนนั้นเขาก็เลยใช้มีดปอกผลไม้ที่พกไว้
แทงผู้ตายไปหนึ่งครั้งจนเสียชีวิต สาเหตุหลักๆที่องค์ชายจุ้ยเขาอ้างแบบนี้นะ
ก็บอกว่าผู้ตายน่ะลักษณะนิสัยเองก็มีนิสัยพูดจาข่มขู่เขา
ชอบมาตบตีทุกครั้งที่เจอหน้าเลยประกอบวันเกิดเหตุ
องค์ชายจุ้ยดื่มสุรามาด้วยเกิดอาการมึนเมาไง
ควบคุมสติไม่ได้ก็เลยก่อเหตุแทงนายเวียรศักดิ์ไปนะคะ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีค่ะ หนีไปที่บริเวณถนนประชาธิปก
ขอเงินชาวบ้านขึ้นรถแท็กซี่ไปวงเวียนยี่สิบสองกรกฎา
แล้วก็ต่อรถประจำทางไปนอนแถวขนส่งเอกมัยหนึ่งคืนนี่คือเส้นทางการหลบหนีของเขานะ
จากนั้นค่ะไปขึ้นรถตู้ที่แยกบางนา
จุดนี้จะไปไหนล่ะจะออกจากกรุงเทพค่ะ
ไปวัดบางละมุงจังหวัดชนบุรีทำไมถึงต้องเป็นที่นั่น
เพราะองค์ชายจุ้ยเคยบวชเป็นพระอยู่ที่นั่นและตำรวจเขาตามจากกล้องวงจรปิดไป
แกะรอยไปและสุดท้ายก็ไปจับกลุ่มได้ที่วัดนั่นแหละนะคะ
ช่วงหนึ่งชาวบ้านค่ะที่ไปรอดูการทำแผนตะโกนด่าทอนะ
แล้วก็ถามด้วยความโกรธแค้นทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ทำแบบนี้ทำไมไหมทำได้ยังไงเนี่ยทำทำไมครับ
องค์ชายจุ้ยเขาก็ตอบนะก็ผมถูกทำร้ายก่อนนะเอาดูช่วงนี้หน่อยค่ะ มึงฆ่าได้ยังไงวะ ฆ่าเขาได้ยังไง ฮะ โอ้โหตบผมมาตั้งแต่เที่ยแล้ว ผมป่วยอยู่
การทำแผนใช้เวลาทั้งหมดสามสิบนาทีนะคะตำรวจนำตัวกลับไปสอบสวนต่อที่โรงพักค่ะ
จากการสอบปากคำตำรวจยืนยันว่าผู้ต้องหาไม่ได้วางแผนก่อเหตุหรือมีเหตุอื่นที่ซับซ้อน
เป็นการก่อเหตุจากความโมโหประกอบกับวันนั้นเมาสุรา
เพราะถูกผู้ตายและคนในชุมชนต่อว่าที่มักทำตัวเกเรอยู่ในชุมชนเป็นประจำค่ะ
มันมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะก็เร่ร่อนไปเร่ร่อนมานะครับ